เกาหลียกมือขึ้นค่ะโอ้โหน้องพลอยแต่งชุดพร้อมจะไป
โยเซโยเลยนะ นี่นะคะถ้าอยากไปไปเลยค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะอันยองเซโยประเทศเกาหลีเขาพร้อมรับนักท่องเที่ยวแล้ว
โอ้ใช่หนึ่งในคนบันเทิงนะคะที่พร้อมสุดค่ะ
ก็คือคุณพี่บุ๊กโกะนี่แหละค่ะกับธุรกิจทัวร์ศัลยกรรมคุณผู้ชม
แล้วอยากจะบอกว่านะคะเปิดปุ๊บคิวแน่นปั๊บคนอัดอั้นไงเธอ
พร้อมบินเมษายนนี้นะคะรับรองเจอกัน
หน้าใหม่ก็ต้องมานี่บอกก่อนเลยนะคะว่าก่อนโควิด
ธุรกิจตัวนี้ของพี่บุโกะเนี่ยเขาปังมากลูกค้าแน่นคิวแน่นเอียดยาวเหยียดนะคะ
บินเกาหลีเป็นว่าเล่น สามสี่ รอบนะคะ แต่ว่า สองสาม ปีที่ผ่านมา โอ้โห
โควิดทำปวดเฮดเลยค่ะคุณผู้ชมศูนย์รายได้จากตรงนี้ไปแปดหลักค่ะ
แต่เมษายนนี้นะคะเตรียมเหินฟ้าสู่กรุงโซลแล้วนะคะ
ผู้ชายก็อาจจะไปหาแต่ว่าที่แน่ความสวยมันต้องมีนะน้องนะ
แน่นอนค่ะพี่บุ๊กโกะบอกเลยนะคะว่าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่โอ้โห
พร้อมสู้เข็มมากมาเลยค่ะเข็มมามีดมาค่ะอัพหน้ากันแบบสุดพลัง
เรียกว่าเปิดปุ๊บคิวเต็มปั๊บเลยแม่จ๋า
เดือนเมษาลูกค้าเต็มแล้วค่ะ ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันที่สี่
น้องสาวจะบินแล้วเพราะว่าลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้ว
เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าที่ข้างขางแล้วก็มีการคันเข็มคันมือ
คันหน้าก็พร้อมบินสี่เมษายนนี้แล้วบุโกะกลับขอบพระคุณตรงนี้
สำหรับเดือนเมษาลูกค้าคนดูสิไว้สวยไว้สวยเลย
พอได้เงินไหว้สวยพอได้เงินไหว้สวย สามารถติดต่อ
Consult ให้ความรู้ฟรีแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะไป
อะไรอย่างเงี้ยเราปรึกษาได้ตาม budget ที่มีค่ะ โอ้โหตายแล้วนะคะว่าแล้วโทรหาคุณพี่บุ๊กโก
ก่อนนะคะ จองคิวเลยดีกว่า ก่อนจองคิวขอส่วนลดก่อนดีกว่า ทำอะไรดีล่ะคะแต่ว่าคุณผู้ชมไป
ได้นะคะแต่ว่าศึกษาข้อมูลก่อนนะคะเพราะว่าอย่างที่ทราบก็โควิดที่เกาหลี
ก็ยังหนักอยู่นะ เออ ใช่ ไปก็ต้องดูแลตัวเอง อุ้ย เล็งๆเอาไว้ทุบกระโหลกเลยดีกว่า เอาให้มันแบบว่าเลียว

ฉันว่าถ้าเราจะสวยเราสวยทั้งกายทั้งใจ